พระธาตุบังพวนจังหวัดหนองคาย
เท้าพญาทั้งห้าสร้างองค์พระธาตุบังพวนเสร็จ

รอยพญานาคนี้จะอยู่ที่หอพระไตรปิฎก

เนนก็ไปเห็นเนนก็ตกใจ

จุดขึ้นลงของพญานาคตรงไหนคะยาย

มูไนท์วันอังคารสี่ทุ่มสิบนาที